ดูรถกระบะฮะพยายามจะแซงทางโค้งให้ได้เลย
ทางโค้งเนี่ยอยากจะแซงให้ได้เลยฮะ
ดูครับคุณผู้ชมครับมาแล้วโอ้โห ค่ะ
ไม่คุ้มกันเลยฮะ
ไม่คุ้มกันเลยนี่แหละครับแซงทางโค้งแล้ว
หลุดออกไปชนขอบข้างทางแล้วคราวนี้สะบัดนะครับ
หมุนปัด พังหมดเลยฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับขณะคนขับรถกระบะสีขาว
แซงทางโค้งมาแล้วเสียหลักครับหลุดโค้งนะฮะ
แล้วไปพุ่งชนกับข้างทางรถหมุนคว้างนะครับดีนะ
รถที่ตีคู่กันมานะฮะไม่ชนซ้ำก็ให้อีก
เหตุเกิดริมอ่างเก็บน้ำบ้านสรรกำแพงตะบนวังหมี
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ส่วนรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์นะครับสีขาวนะครับทะเบียนสะแก้ว
พังเสียหายทั้งคันสิครับแต่เคราะห์ดีนะครับ
คนขับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคาดว่า
ที่จะแซงเนี่ยก็อาจจะหลับในนะฮะ
อาจจะหลับในไม่ได้ตั้งใจจะแซงทางโค้งนะครับ
ตำรวจเดี๋ยวจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ